คุณผู้ชมมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นที่นครสวรรค์ค่ะ
ชายวัยห้าสิบสองปีเนี่ยเขาพลัดตกฝ่ายน้ำล้น

กู้ภัยได้รับแจ้งก็พยายามไปงมหาร่างอะค่ะ
กู้ภัยงมอยู่นานมากงมเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
พอดีแม่ผู้เสียชีวิตมาถึงจุดเกิดเหตุ

สุดสิ้นสุดเสียงแม่ที่ตะโกนเรียกชื่อลูกอะค่ะ

เขาบอกว่าสิ่งที่ เศร้า ที่สุดคือการที่ พ่อแม่ต้องจัดงานศพให้ลูก ฝนมันตกใหญ่เลยแม่ยังไม่กลับละจะบอก

คุณแม่คือร้องไห้แทบขาดใจบอกไม่น่ามาตายแบบนี้เลย
นี่คือคุณยายม้วนพวงสมบัติวัยแปดสิบปีนะคะ
ทุกคนเนี่ยโอ้โห เสียใจเศร้าใจแล้วก็เห็นใจคุณยายมากๆจริงๆหลังจากที่ร่างลูกชายของ
ขึ้นมาให้เห็นหลังจากที่เขาจมน้ำนะคะ ผู้ตายคือนายเทวาแก้วมั่นอายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ เขาพลัดตกลงไปในฝายน้ำล้นที่บ้านไร่สัทธาราช ครับ
ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
ก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจเอกโชชายบัวบานรองสารวัตรสอบสวนสภ.ตากฟ้า
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนจมน้ำหาร่างไม่เจอ
ก็ไปพร้อมกับนักประดาน้ำมูลนิธิกู้ภัยการกุศลตาคลี
แล้วก็มูลนิธิร่มไซจากอำเภอภัยสาลีนะคะ
งมกันอยู่สองชั่วโมงกว่าพี่อุ๋ยไม่เจอเลยจริง
หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอแล้วน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวมากค่ะ
ใต้น้ำก็มีกอภัยกีดขวางเป็นอุปสรรคด้วย
จนกระทั่งคุณยายม้วนนะคะแม่ของผู้ตายเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ ครับ
แม่เนี่ยเห็นมอเตอร์ไซค์สีแดงที่ชาวบ้านเอาขึ้นมาจากฝ่ายน้ำล้น
จอดริมถนนซึ่งเป็นรถของลูกชาย
แล้วชาวบ้านก็บอกแม่ยังไม่เจอร่างลูกแม่เลยนะ
แม่ก็บอกว่าลูกแม่ออกไปรับจ้างจับไก่เมื่อเช้า
จะเอาเงินส่งไปให้หลานที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็กลับมาบ้าน
แล้วออกไปอีกรอบนึงเพื่อจะไปซื้อเนื้อมาทำกับข้าวมื้อเย็น
แล้วลูกก็ไม่กลับมาจนกระทั่งมีคนมาบอกแม่ว่าลูกเนี่ยพลัดตกฝ่ายจมน้ำไป
ขณะกำลังปั่นจักรยานขายขนมไทยโบราณในหมู่บ้าน

แม่ก็โอ้ไม่คงไม่ขายแล้วรีบมาเลยค่ะ
ม้วนแกก็นั่งรอลุ้นข่าวการค้นหาร่างลูกชาย
หาเท่าไหร่งมเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
เรียกชื่อเลยเทวาอยู่ตรงไหนอะลอยขึ้นมาให้เขาเจอ
เรียกว่าเอ้ยขึ้นมาให้เจ้าหน้าที่เขาเจอหน่อย
พอพูดจบอะค่ะ นักประดาน้ำตะโกนสวนขึ้นมาเลยบอกว่าเจอแล้ว
ร่างลอยขึ้นมาเองค่ะคือไปติดอยู่ตรงกอไผ่ใต้น้ำที่ระดับความลึกสองเมตรอะค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกยืนอยู่ด้วยกันกว่าห้าสิบคน
ทุกคนได้ยินหมดเลยว่าแม่ร้องเรียกบอกว่าขึ้นมาเถอะลูก
ให้เจ้าหน้าที่เขาเจอร่างแล้วก็ขึ้นมาจริง
ทั้งที่กู้ภัยเนี่ยงมกันอยู่สองชั่วโมงไม่เจอ
เลยนะคะ ไปทางนู้นก่อนไปยืนริม ใจเย็นป้ามวนเดี๋ยวไป นั่งก่อนนั่งก่อน
โดยร่างของนายเทวาเนี่ยนะคะก็ถูกนำขึ้นมาบนฝั่งแล้ว
เอกสารทรัพย์สินติดตัวผู้เสียชีวิตก็มีจำนวนนึง
ญาติญาติเองก็ไม่ได้ติดใจในการเสียชีวิตนะคะ
ก็นำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาค่ะ